เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยู่บ้านใช่ไหม
เปิดทีวีแล้วก็จะต้องเปิดพัดลม

แต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านของคุณผู้ชมเนี่ย

เรามีวิธีซ่อมพัดลมตามแบบฉบับเด็กช่างค่ะ
สุดยอดครับผม Amazing Thailand. นี่ครับวิถีเด็กช่าง
เป็นไงคุณชนะอึ้งดิ พัดลมกล่องลังเห รอคะ โอ้ ไม่ว่าอะไรจะพังไม่ว่าอะไรจะเสียยังไงก็ซ่อมได้ค่ะ
ซ่อมให้ เด็กช่างเขาทำกันแบบนี้แหละเขามีไอเดียมีความคิดแบบดีมากเลย
คือใบพัดแตกใช่ไหมใช้ไม่ได้ทำไงอะเอากล่องรังสิเอารังกระดาษที่อยู่แบบในบ้านเนี่ยแหละ
มาตัดแล้วมาใช้แทนซะเลยแต่ดูไปดูมาคุณผู้ชมอย่าเพิ่งทำตามกันนะ
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดพงปลอดภัยอะไรแบบนี้รับประกันไม่ได้ว่าพัดอยู่แล้วมันจะไม่ปลิวมาหาเรา คุณลองคิดสภาพคุณนอนอยู่แล้วแบบโอ๊ยลังแปด แปด ใช่ ไหมหรือว่าเปิดไปนานๆแล้วมันจะช็อตไหมมอเตอร์มันไหม้ไฟไหม้อะไรอย่างนี้เรื่องใหญ่เลยนะนั่นดิ จริง แปะแปะแปะ แปะแปะแปะแปะแปะแปะแปะ แปะ ใช่เออครับ
คุณนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันพังเอาไปร้านซ่อม แต่ถ้ามันซ่อมไม่ได้ นั่งพัดไปก่อนแล้วกัน เออ เออมัน ก็มันก็ปลอดภัยถึงแม้มันจะเมื่อยแต่มันก็สบายใจ นั่งไป เออเดี๋ยว นั่งพัด พัดด้วยตัวเราเอง จ้า ดีกว่า ทำใจร่มๆเดี๋ยวก็เย็นเอง จ้ะ